ไม่ถึงหนึ่งเดือนสำหรับการเป็นรัฐบาลใหม่

โดยมีนางองซานซูจีเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐนะครับ
ก็ดูเหมือนว่าจะให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ
กับการที่จะปราบปรามการทุจริต
และก็การไม่เอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง
อย่างล่าสุดครับสำนักประธานธิบดีพม่าออกคำสั่ง
ห้ามรัฐมนตรีตั้งญาติเป็นผู้ช่วยเพิ่มเติมนะครับ
โดยนางองซานซูจีในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักประธานธิบดี
ลงนามในเอกสารคำสั่งห้ามรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบัน
แต่งตั้งสามีหรือภรรยาและญาติใกล้ชิด
ซึ่งในเอกสารให้คำจำกัดความว่าญาติใกล้ชิดคือลูกแท้ลูกเขยหรือว่าลูกสะพ้าย

หลังจากออกประกาศนี้นะครับล่าสุดมีรายงานว่าลูกชายของนายมารวินไข่
ประธานสภาสูงของพม่าคนใหม่ซึ่งเพิ่งได้รับแต่งตั้ง
ให้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวให้กับบีดาได้ลาออกจากตำแหน่งแล้ว
โดยตำแหน่งผู้ช่วยของนายมารวินไข่ตานจะถูกแทนที่
โดยผู้ช่วยผู้อำนวยการสภาแทน
ก่อนหน้านี้สำนักประธานธิบดีพม่า
โดยมีนางองซานซูจีเป็นรัฐมนตรี
ออกประกาศเมื่อวันที่ ห้า เมษายน
สั่งห้ามรัฐมนตรีข้าราชการและลูกจ้างของรัฐ
รับสินบนเพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายต่อต้านคอร์รัปชันครับ